ที่สืบเนื่องมาจากความโมโหหิวหน่อย
โอ้โหอันนี้โมโหนักมาก
เป็นเหตุการณ์ที่มีลูกค้าเข้ามาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แล้วไม่พอใจที่อาหารได้ช้า
โต๊ะที่มาที่หลังยังได้ก่อน

นี่ฮะ

เพราะว่าลูกค้าเข้ามากันหลายคน
แต่มีสี่คนที่เป็นผู้หญิงที่เข้าไปทำร้าย
ผู้หญิงสองคนที่เป็นแม่ลูกเจ้าของร้าน
เป็นทั้งเจ้าของร้านแล้วก็ทำอาหารเองด้วย
เหตุการณ์นี้นะครับเป็นร้านอาหารครัวบ้านพ่อในตำบลช่องสะดาวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
เขาเอาคลิปมาโพสต์ในเพจเฟซบุ๊คคนเมืองกาล
เพื่อให้ตามหาตัวกลุ่มลูกค้าที่มาทำร้ายแล้วก็พากันขึ้นรถ หายหนีไปเลย
หนีหายไปเลยยังไม่จ่ายเงินค่าอาหารเลยนะครับ
แจ้งความไว้แล้วด้วยที่สพลาดย่านะครับ
โดยบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะที่กล้องวงจรปิดในร้านจับภาพเอาไว้ได้เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่เข้ามาที่ร้านกว่าสามสิบคน
มาด้วยรถกันเจ็ดคันนะครับ พอมาจอดรถที่หน้าร้านแล้วก็เข้ามาที่ร้านมีทั้งผู้หญิงผู้ชายมีเด็กด้วยกระจายนั่งตามโต๊ะต่างๆรวมสี่โต๊ะสั่งอาหารทาน
ซึ่ง แม่ครัวของร้านก็คือเจ้าของร้านนั่นแหละอายุห้าสิบแปดปีแล้วก็เข้าไปทำอาหารตามออเดอร์นะครับ
หลังจากนั้นมีลูกค้ามาใหม่อีกสองคนเป็นผู้ชายผู้หญิงเขาเข้ามานั่งในร้าน เขาก็สั่งอาหารเหมือนกันนะครับทีนี้ ด้วยความที่ลูกค้ากลุ่มใหญ่สามสิบกว่าคนเนี่ยอาหารเยอะ อ่า ค่ะ อืม
ทางเจ้าของร้านที่เขาเป็นแม่ครัวด้วยนะครับเขาก็ทำไม่ทันค่ะบังเอิญว่าลูกค้าที่มาใหม่สองคนเป็นผู้ชายผู้หญิงที่มาที่หลังอะ
เขาสั่งเมนูที่ลูกสาวของเขาที่อายุสี่สิบปีอะพอทำได้ ลูกสาวก็เลยช่วยแม่ทำ ค่ะ
พอลูกสาวช่วยแม่ทำเป็นเมนูที่ทำได้ก็เอาไปเสิร์ฟให้กับสองคนที่มาที่หลัง ปรากฏว่ากลุ่มใหญ่นี้ อืม
เหมือนกับแซงคิวทำไมคนนี้ได้ก่อนล่ะมาทีหลังนะ
มันปี๊ดเลยคุณเข็มมาสอนอาหารก็ยังไม่ได้ได้ก็ช้าเอ้าคนมาที่หลังได้ก่อน ก็เลยเนี่ยฮะไปเอาเรื่องนะครับ ค่ะ
สั่งเช็คบินก่อนเลยบอกไม่กงไม่กินแล้วทำไมแบบมีแซงคิวอย่างนี้ทำก็ช้าคือไม่พอใจมากตะโกนด่าว่าเจ้าของร้าน
แล้วก็สั่งเช็คบินพากัน เดินไปจะขึ้นรถ แต่อยู่ดีๆเนี่ยไม่รู้มีอะไรเกิดขึ้นมีผู้หญิงสี่คนเดินย้อนกลับเข้ามาในร้าน ที่สั่งเช็คบินยังไม่ได้จ่ายเงินนะ ค่ะ อืม
เดินย้อนเข้ามาเพื่อจะไปเอาเรื่องแม่ครัว แล้วลูกสาวเขาเดินเข้ามากันแม่ไว้เห็นไหมลูกสาวพยายามกันอ่า โดนก่อนเลยลูกสาว แล้วแม่ก็โดนด้วยตกลงฝ่ายเจ้าของร้านนะฮะ ค่ะ อืม
ที่อายุห้าสิบแปดปีเนี่ยที่เป็นแม่เนี่ยนะ ก็ได้รับบาดเจ็บนะครับมีแผลฟกช้ำหลายแห่งกระดูกนิ้วข้างซ้ายก็ร้าวหน้าผากก็บวมปูดเพราะว่าตอนชุลมุนวุ่นวายก็ถูกไปเยอะโดน ไปเยอะ ค่ะ

พอมีคนอื่นมาเห็นว่าอ้าวทำไมคนนี้ได้ แต่ความจริงลูกสาวบอกเขาก็เขาช่วยแม่ทำไง อ่า คือไอ้เมนูเนี้ยเขาเขาทำได้ไงแต่ ไอ้เมนูที่โต๊ะใหญ่เขาสั่งอะบังเอิญเขาก็ทำไม่ได้แม่ก็เลยต้องทำคนเดียว อืม โอ้โห ทีนี้คงเลิกหิวไปแล้วล่ะครับอืมค่ะ ต้องใจเย็น ก็เลย ค่ะ คงหิวมาก ค่ะ